คนในวงการบันเทิงติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
คนล่าสุดก็คือแรปเปอร์แดนใต้ชื่อดัง

ซึ่งเขาก็ให้ไทม์ไลน์กับทีมข่าวของเรา
ทีมข่าวของเราวีดีโอคอร์พูดคุยนะคะ
ไลน์ก็คือตั้งแต่ยี่สิบธันวาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
มีกิจกรรมหลัก๓อย่างคือ๑ไปยิมออกกำลังกาย

ออกไปกินข้าวและซื้อของ
ก็จะไปแถวรามคำแหงสยามทองหล่อ
ไปซื้อของเก่าแถวคลองถมสะพานเหล็กด้วยค่ะ
คุณมนาราบอกว่าก็ใช้ชีวิตปกติ
จนสามสิบธันวาคมตีหนึ่งเริ่มมีอาการอาการเป็นแบบนี้นะคะ
ปวดหัวตัวร้อนไข้ขึ้นหนักเหงื่อท่วม

เขาให้สังเกตตรงนี้เหงื่อท่วมตอนกลางคืน
เจ็บคอหายใจไม่ทันแน่นหน้าอก
เป็นยังไงฮะ ไม่เจอเลยนะฮะ ไม่ติด ใช่ไม่เจอว่าติดโควิดสิบเก้าอะตรวจสามครั้งนะคะ
แต่อาการมันไม่ไหวแล้วก็เลยเพื่อความชัวร์ไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
ล่าสุดนะคะอาการของคุณมนาราตอนนี้ก็ดีขึ้น
แต่ตัวเองยังงงเองว่าติดตอนไหนติดยังไง
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะถามแล้วว่าเอ๊ะถ้าให้คาดการณ์หรือว่าให้เดาอะนะ
ว่าไปติดจากที่ไหนยังไงคุณมนาราบอกว่า
อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าตอนไปซื้อของ
บางทีเลือกซื้อของดึงหน้ากากลงมาไว้ที่คางตรงนี้หรือเปล่า
ก็เลยอยากฝากเตือนนะคะคือกาดอย่าตกอะ
บางทีจังหวะแป๊บเดียวจังหวะเผลอดึงลงมาอย่างนี้
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อนะคะ
อาการมันจะหนักมากคือเหงื่อจะออกจะตัวร้อนจะนอนไม่ได้เลยครับผม
คือสองคืนนี้จะนอนไม่ได้ต้องกินยาลดไข้อย่างเดียวเลยนะ
มันน่าจะเกิดจากที่ผมหละหลวมเอาแมสไว้ใต้คางบางบางบางบางบางช่วง
เวลาเราเดินเรามาหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ผมอยากจะเตือนว่าแมสอย่าเอาออกนะฮะ เพราะว่าโอไมครอนเนี่ยมันมาทางอากาศครับผม
ถ้าออกไปข้างนอกคือแมสเนี่ย ให้ใส่สักประมาณสองชั้น
ส่วนตัวเลขโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่สายพันธุ์โอมิครอนนะฮะของวันที่สามมกราคมเนี่ยเพิ่มขึ้นสองร้อยยี่สิบเก้าราย
ติดเชื้อสะสมโอมิครอนในไทย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ
มีกรุงเทพกาลสินร้อยเอ็ดชนบุรีแล้วก็ภูเก็ตที่พบมากที่สุด
โควิดสิบเก้าโดยรวมของไทยนะครับสามมกราคมเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ที่สบคแถลง สองพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายนี่นะฮะมีเสียชีวิต สิบแปด ศพนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ที่รักษาอาการอยู่ตอนนี้ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย
อาการหนักห้าร้อยห้าสิบหกใส่ท่อช่วยหายใจหนึ่งร้อย
ส่วนวัคซีนโควิดสิบเก้าเราฉีดไปแล้วหนึ่งร้อยสี่ล้านโดส
กับอีกสี่แสนเก้าหมื่นกว่าโดสเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม
ก็เป็นไปตามหน้าจอเลยนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าหลังจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
รายงานว่าพบผู้ติดเชื้อโควิดโอมิครอนในไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยยี่สิบเก้ารายสะสมนี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการประชุมสบคนะครับ เดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ค่ะตอนแรกบอกน่าจะสักประมาณวันที่สี่มกราคมแล้วเดี๋ยวประเมินกันอีกทีนึง
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอสอบคอให้นู่นเลยฮะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องเป็นลักษณะของการกักตัวไว้ก่อน นะฮะแล้วก็รอผลตรวจยืนยันอยู่สองครั้งนะฮะแล้วถึงจะเดินทางต่อไปได้นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็แจ้งเพื่อทราบด้วย
นะคะเดี๋ยวรอฟังมาตรการที่ชัดเจนออกมานะคะคุณผู้ชม